ข้อดีคือ ไม่ระคายเคืองเมื่อเทียบกับการเก็บตัวอย่างจากโพรงจมูก
สามารถเก็บตัวอย่างได้เอง
มีความแม่นยำเทียบเคียงกับวิธีการเก็บตัวอย่างหลังโพรงจมูก
รู้ผลใน สิบห้า นาที
ก่อนเก็บตัวอย่าง สามสิบ นาที
งดอาหาร เครื่องดื่ม และงดสูบบุหรี่
รวมถึงการงดแปรงฟัน และงดการใช้น้ำยาบ้วนปากฆ่าเชื้อ

อาจมีความแตกต่างกันเล็กน้อยขึ้นอยู่กับยี่ห้อที่เลือกใช้งาน
ดังนั้นควรศึกษาคู่มือการใช้งานให้ละเอียดก่อนการใช้งานจริง
ผู้ตรวจเก็บตัวอย่างด้วยการบ้วนน้ำลายออกมาจากลำคอ
ผสมปนกับน้ำลายในช่องปาก
เก็บน้ำลายให้ถึงขีดปริมาณที่กำหนด

พร้อมคว่ำหลอดเก็บตัวอย่างขึ้นและลง สิบ ครั้ง
หยดตัวอย่างสามหยดลงในหลุมทดสอบ
รอผล สิบถึงสิบห้า นาที แต่ต้องไม่เกินเวลาที่ระบุไว้ในฉลาก
โดยปกติจะไม่เกิน สามสิบ นาที
ค่าผลไม่ได้ ควรทดสอบใหม่อีกครั้ง